โค้ชโตยก็บอกค่ะว่าถ้าเกิดว่าในณตอนนั้น กวินธรรมสัจจนันท์นะคะ
มีร่างกายที่ฟิตสมบูรณ์พร้อมจะลงสนามก็จะเรียกตัวติดทีมชาติอย่างแน่นอนค่ะ
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะคะได้แต่งตั้งให้โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทย
แล้วก็เตรียมที่จะศึกษากฎระเบียบนะคะเพื่อที่จะผลักดันให้โค้ชโตยได้คุมทีมในศึกฟุตบอลโลกต่อไปด้วยค่ะ
นะคะว่ากวินเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยค่ะดังนั้นถ้านักเตะมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ก็ จะเรียกตัวมาติดทีมอย่างแน่นอนนะคะ
ถ้าเกิดว่าเรียกมาแล้วนักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นจะส่งผลเสียต่อกวินเองรวมถึงทีมชาติไทยด้วยค่ะ
ตองเขายังไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังไม่ได้ลงเล่นในชุดใหญ่นะครับ ก็บอกแล้วว่าถ้าเราเอาเข้ามาถ้าเกิดเขาบาดเจ็บ มากขึ้นกว่าเดิมมันก็เป็นผลเสียกับ ตัวเขาสโมสรแล้วก็ทีมชาตินะครับ
จากทีมชาติไทยอันดับหนึ่งร้อยสิบสี่ของโลกนะคะ
ก็มีทีมชาติเวียดนามอันดับเก้าสิบแปดของโลก
รวมถึงทีมชาติอินเดียค่ะอันดับหนึ่งร้อยหนึ่งของโลกนะคะ
และทีมสุดท้ายที่ตอบตกลงมาร่วมแข่งขัน
ก็คือกุราเซาค่ะอันดับแปดสิบสองของโลก
ซึ่งการแข่งขันนะคะรอบแรกจะมีในวันที่ห้ามิถุนายน
ส่วนเกมในรอบชิงชนะเลิศและชิงอันดับที่สาม
จะเกิดขึ้นในวันที่ แปด มิถุนายน
แข่งขันกันที่สนามช้างสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์
ส่วนการประกบคู่ก็จะต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ Kings Cup นี้นะคะไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดก็สามารถติดตาม